หนึ่งเหตุการณ์กลับมาที่เรื่องของเหตุการณ์อาธิกรรมกันหน่อย
ตำรวจขอนแก่นเขาตั้งรางวัลนำจับ สองหมื่น บาท
เนื่องจากว่ามีวัยรุ่นไปก่อเหตุแทงคู่อริบาดเจ็บสาหัสเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ทำในร้านสะดวกซื้อไม่เกรงกลัวกฎหมาย
มันเป็นเหตุการณ์แล้วก็มีคลิปออกมา
เป็นคลิปวงจรปิดของร้านแห่งหนึ่งครับ
เขาตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อริมถนนบ้านเกาะ
หมู่เจ็ดตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
ก็บันทึกวินาทีที่นี่ฮะโอ้โหตะลุมบอลกันอยู่
เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะทะเลาะวิวาดกัน
ในภาพผู้เสียหายมากับเพื่อนหนึ่งคน

แต่ว่ายังไม่ทันขึ้นรถเลยคุณผู้ชม
วัยรุ่นอีกฝ่ายมากันสามคนเข้าไปหาเรื่องครับ

ชกต่อยกันเข้าไปกลางถนน
ที่ฝ่ายที่มาสามคนจะเข้าไปหาเรื่อง
แล้วก็มีการชักมีดแทงอีกฝ่ายจนบาดเจ็บสาหัสเป็นหนึ่งคน
สุดท้าย๓คนนั้นก็ขับรถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีห้า๓๐ของวันที่สี่ธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งตำรวจก็ลงพื้นที่สืบสวนหาบ่อแสของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
พร้อมออกหมายจับแต่ว่ายังไม่สามารถจับได้นะฮะ
ในคดีที่ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
ภาพกล้องวงจรปิดก็เห็นพอสมควรแต่มันมืดอะนะคะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดเปิดเผยนะคะ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นคดีค้างเก่าของปี หกสิบ
พอเข้ามารับตำแหน่งก็เลยตรวจสำนวน
แล้วก็คดีค้างเก่าทั้งหมดของโรงพักในข้อหาพยายามฆ่า
ก็พบว่าเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดที่จับภาพผู้ที่ก่อเหตุ
คนได้อย่างชัดเจนนี่ภาพนี้ชัดขึ้นนะคะ
ประกาศให้รางวัลนำจับ สองหมื่น บาท
แก่ผู้ที่แจ้งเบาะแสและนำไปสู่การจับกลุ่มค่ะ
อีกทั้งพฤติกรรมของคนร้ายก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอันทภาณ
สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
คนเจ็บเองก็ไม่เคยรู้จักกับคนร้ายมาก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องเร่งรัดจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ
เหตุผลของกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้ก็แค่เขม่นกัน

คือไม่ได้มีเรื่องอะไรอย่างอื่นเลยจริง ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
มองหน้าไม่ได้เลยนะกับเรื่องแบบนี้นะฮะ